ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันวันวิพาไม้สน
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อปีกแรงงานพรรค
ก้าวไกล นี่เป็นอีกครั้งค่ะท่านประธานที่ดิฉันได้
กลับมาพูดเรื่องเดิมซ้ำซ้ำซากทั้งทั้งที่พูดมาแล้ว
ตั้งแต่งบประมาณปีหกสามจนมาวันนี้ถือเป็นครั้งที่สี่

และเป็นงบประมาณในปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แน่นอนค่ะสิ่งที่ที่ฉันจะพูดคงหนีไม่พ้นงบด้านสวัสดิการ
ของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่อย่างต่ำเตี้ยเรียดินอยู่แล้ว
แต่ในปี หกหก นี้ก็กลับถูกตั้งไว้โดยไม่ได้คำนึงถึงอนาคตของคนส่วนใหญ่ในประเทศเลย
วันนี้นะคะดิฉันจึงอยากจะเชิญชวนท่านประธานและทุกคนเนี่ยย้อนไปเมื่อปีหกสอง
ตั้งแต่มีการเลือกตั้งจนมีรัฐบาลนะคะและคณะรัฐมนตรีที่ปรับไปปรับมาภายใต้การนำของคุณประยุทธ์เนี่ย
หลายคนอาจลืมไปแล้วหรือแทร่งทำเป็นจำไม่ได้ก็ไม่รู้ค่ะ
ว่าได้เคยสัญญาหาเสียงอะไรไว้กับประชาชนทั้งประเทศ
ไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าขายฝันหรือหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้หรือเปล่า
อันที่จริงนโยบายหลักๆของรัฐบาลก็ไม่ได้เยอะถึงสองร้อยกว่านโยบายเหมือนกับผู้ว่าคนใหม่หรอกค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเตือนคนอื่นให้ทำตามนโยบายที่หาเสียง
ดิฉันก็อยากให้กลับมาย้อนมองดูนโยบายของพักท่านเองก่อน
ว่าได้ทำตามที่หาเสียงไว้ได้สักเรื่องหรือยัง
ยกตัวอย่างนะคะนโยบายมารดาประชารัฐทั่วหน้า
ทุกวันนี้ประชาชนได้รับสวัสดิการอะไรกันอย่างถ้วนหน้าบ้างคะ
จนกันอย่างทั่วหน้าตกงานกันทั่วหน้าหรือธุรกิจเจ๊งกันทั่วหน้า
แต่ก็แอบลุ้นอยู่ลึกนะคะ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีการตั้งงบใดให้ตรงตามนโยบายที่หาเสียงไว้เลย

ดิฉันจะขอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้ท่านประธานได้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ
เพื่อท่านนายกและรัฐมนตรีที่นั่งฟังอยู่จะพอจำอะไรขึ้นมาได้บ้าง
เริ่มจากเรื่องเงินเด็กถ้วนหน้า
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายมารดาประชารัฐที่ให้เงินเลี้ยงดูเด็กเล็ก ศูนย์ถึงหก ขวบคนละ สองพัน บาท
หรือจะเป็นนโยบายเกิดปั๊บรับแสนที่ให้เด็กอายุศูนย์ถึงแปดขวบเนี่ยอีกคนละ หนึ่งพัน บาท
เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละปีงบประมาณเนี่ยมีการตั้งงบประมาณไว้อย่างไร
โดยเฉพาะ กระทรวงที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ซึ่งพักของเจ้ากระทรวงเองเนี่ยก็ได้หาเสียงเรื่องนี้ไว้ด้วย

เพราะถ้าจะตั้งงบให้ตรงกับตามที่ได้หาเสียงไว้เนี่ย
จะต้องใช้งบประมาณอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่ลองมาดูงบประมาณกันค่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นปีหกสาม หกสี่ ไล่มาจนปีหกห้านะคะ
ก็ยังตั้งไว้ไม่ต่างจากเดิม
แต่พอเรามาดูในปีหกหกค่ะ

ลดลงไปเหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วอีก สามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
เห็นแบบนี้อย่าว่าแต่ทำตามนโยบายหาเสียง หนึ่งพัน หรือ สองพัน แบบถ้วนหน้าเลยค่ะ
กับอีกแค่เงินเด็กหกร้อยบาทจะทำให้ทั่วหน้ายังทำไม่ได้เลย
และนอกจากจะไม่มีปัญญาอุดหนุนเงินเด็กให้ทั่วหน้าแล้ว
ยังไม่มีความพยายามที่จะเก็บเด็กที่ตกหล่นอีก
การตั้งงบแบบนี้ทำให้มีเด็กที่เคยได้รับสิทธิ์จากเดิม
เนี่ยที่ไม่ถ้วนหน้าอยู่แล้วนะคะต้องตกหล่นเพิ่มไปอีกถึง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คน ทั้ง
ทั้งที่ประชุมนะคะมีมติจากกดยชนะคะที่รองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์
พักเดียวกับท่านรัฐมนตรีจุตินะคะเมื่อกี้เห็นแวบไม่รู้หายไปไหนนะคะ
ได้มีมติถึงสองครั้งสองหนนะคะในเรื่องนี้
ว่าจะมีการจ่ายเงินให้เด็กหกร้อยบาทอย่างถ้วนหน้าภายในปีหกห้า
แล้วไหนอะคะ จนนี่ปีหกหกออกมาแล้วก็ยังไม่เห็นมีวี่แววเลย
เรื่องนี้เนี่ยถ้ามีใจจะทำจริงๆเนี่ยไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเลยนะคะ
เพราะว่าใช้งบเพิ่มอีกเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาท
เพื่อให้เด็กจำนวนสี่ล้านกว่าคนเนี่ยได้รับทุกคนอย่างถ้วนหน้า
ไม่ตกหล่นไม่ต้องไปพิสูจน์ความจนคัดแล้วคัดอีก
และนอกจากเด็กจะได้ทั่วหน้าแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
เรื่องนี้ได้อีกถึงยี่สิบสองล้านบาทค่ะท่านประธาน
การลงทุนกับเด็กไม่ได้มีขาดทุนเลย
คนรุ่นท่านมีแต่จะล้มหายตายจาก
แต่เด็กและเยาวชนเหล่านี้ยังอยู่อีกนานเพื่อเติบโตไปพัฒนาประเทศให้เจริญยิ่งกว่านี้

ยังมองไม่เห็นอนาคตขนาดนี้

ก็กรุณาตอบให้ตรงกับคำถามที่ฉันในวันนี้ด้วยนะคะ

สวัสดิการต่อไปที่ฉันจะพูดถึงนะคะ
ก็คือสวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับผู้ใช้แรงงานค่ะ

ซึ่งก็คือประกันสังคมโดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ
ท่านประธานค่ะผ่านมาสามปีเราเห็นแล้วว่า
ระบบที่เป็นตะข่ายรองรับให้กับประชาชนในวันที่เขาล้มเนี่ย
มันมีรูโบค่ะ รูเบอร์เลอร์เลยด้วย

ก็ต้องจัดสรรงบประมาณให้กับคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษ
และรัฐเองก็พยายามเชิญชวนให้พวกเขาเข้ามาอยู่ในระบบ
โดยการตั้งเงื่อนไขการจ่ายเงินเยียวยานะคะ
จนทำให้มีผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเนี่ย
เพิ่มขึ้นเกือบสามเท่าตัว

แต่แทนที่รัฐบาลจะใช้โอกาสนี้ปรับปรุงสิทธิประโยชน์ต่าง
เช่นเพิ่มเงินชดเชยรายได้ในการหยุดงาน
มีบำเน็ตหรือบำนานที่อยู่ได้จริง
เพื่อจูงใจให้พวกเขาสมทบเงินต่อ
แต่กลับไม่ทำอะไรเลย
แถมยังตั้งงบไว้ไม่เพียงพออีก
เพราะมีผู้ประกันตนเพิ่มเข้ามาสามเท่านะคะ
แต่ตั้งงบเพิ่มไปแค่ หนึ่งจุดหก เท่า
หรือแค่ ห้าจุดเจ็ด ล้านคนเท่านั้นค่ะ

จริงแล้วไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงคะ
เพราะมีผู้การประกันตนจำนวนมากนะคะ
ที่ขาดส่งไปแล้วแต่ยังมีชื่ออยู่
ยังไม่ถือว่าสิ้นสภาพเป็นผู้ประกันตนตามกฎหมาย
มีแต่ชื่อคาไว้แต่เบิกสวัสดิการอะไรไม่ได้
นี่รัฐกำลังสารภาพผ่านตัวเลขงบประมาณที่ตั้งไว้ใช่ไหมคะ

ท่านรัฐมนตรีภูมิใจนักภูมิใจหนาเนี่ย
เป็นการตั้งงบที่ไม่ได้สอดคล้องกับจำนวนเงินจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นเลย
รับแล้วใช่ไหมว่ามันล้มเหลว
เพราะตราบใดที่ยังไม่เพิ่มสิทธิประโยชน์เพื่อจูงใจให้คนมาเข้าระบบ

แต่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ประชาชนจะได้รับ
อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะท่านประธาน
คอรมออนุมัติแก้ไขพรบประกันสังคมเพิ่มสิทธิประโยชน์สามขอ
ขอเลือกที่จะรับเงินก้อนหรือรับเงินเป็นบำนาน
ขอที่จะเอาเงินกรณีชราภาพเป็นหลักประกันในการกู้เงิน
และขอเอาเงินกองทุนชราภาพมาใช้ก่อนบางส่วน
ข้อสังเกตที่ที่ฉันท้วงติงมาตลอดก็คือ
รัฐบาลเน้นผ่านงานประกันค่ะผ่านเงินประกันสังคมเนี่ยเพียงอย่างเดียว
แต่ไม่เคยมีแผนรองรับนะคะที่จะคืนเงินประกันสังคมเลยว่าจะตอนไหนยังไง
หนี้ที่ควักเงินประกันสังคมออกมามาใช้ตลอดระยะเวลาสามปีที่รัฐบาลนี้บริหารนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ลดเงินสมทบร่วมสิบแปดเดือน
ที่ยังใช้คืนไม่หมดเท่าไหร่ทราบไหมคะท่านประธานรวมๆกันแล้วทะลุสองแสนล้านไปแล้วนะคะ
พวกท่านเอาแต่จะล้วงเงินไปใช้แต่ไม่คิดที่จะใช้เงินคืนกองทุนเลย
นึกถึงคนทำงานรุ่นหลังเลยว่าถ้าส่งประกันสังคมตอนนี้

ตัวยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะคือถ้าตอนนี้ผู้ประกันตนเนี่ย
อายุ ยี่สิบห้า ปีส่งประกันสังคมไปจนถึงอายุ ห้าสิบ
เงินประกันสังคมไม่เหลือให้ใช้แล้วนะคะ
โดยไม่ได้ใช้เงินบำนาน

คือบอร์ดบริหารของประกันสังคม

เมื่อปีที่แล้วก็แววมานะคะว่าจะมีการเลือกตั้ง
แต่มาจนป่านนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ
ประกันสังคมยังเป็นคนเดิมที่คุณประยุทธ์ตั้งมาอยู่เลย
อันที่จริงข้อเสนอเรื่องประกันสังคมนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ
คือท่านทั้งหลายต้องเปลี่ยนแนวคิดค่ะ
จากแรงงานไปในระบบเนี่ยไปเน้นแรงงานที่อยู่นอกระบบ
โดยเน้นไปที่ประกันสังคมถ้วนหน้า
เพราะว่ารูปแบบการจ้างงานตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว

ว่าจะเป็นแรงงานแพลตฟอร์มแรงงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ
นักเขียนนักวาดคนทำหนังทำดนตรีหรือคนค้าขายอิสระ
รัฐต้องเพิ่มงบประมาณอุดหนุนเงินเข้าสู่ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ให้มากกว่านี้ค่ะ
สอดคล้องกับจำนวนแรงงานที่จะออกไปนอกระบบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
ไม่อย่างนั้นแรงงานกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นบุคคลที่ถูกลืม
และไม่มีสวัสดิการอะไรรองรับเลย
และไม่คุ้มมาตราสี่สิบเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มค่าที่จะดึงคนให้เข้ามาสู่ในระบบ
แต่ถ้าจะพูดถึงสวัสดิการนะคะที่เป็นของแรงงานนอกระบบ

มีอีกหนึ่งสวัสดิการที่รัฐบาลภูมิใจนักภูมิใจหนา
แต่ในงบประมาณปีหกหกกลับตั้งไว้ไม่พอใช้
นั่นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เมื่อคำนวณงบที่ต้องใช้ในแต่ละปีต้องมีอย่างต่ำ ห้าหมื่น ล้านค่ะ
แต่รัฐบาลกลับตั้งไว้เพียง สามหมื่นห้าพัน ล้านนะ เอาอีกแล้วเหรอคะ
สวัสดิการชิงโชคอีกแล้วเหรอ
สิ้นปีเนี่ยจะมีสวัสดิการอะไรถูกตัดไปไหมหรือค่อยรอเงินตกเบิกเอาทีหลังอีก
ตั้งงบแบบนี้ยังมีหน้ามาบอกนะคะว่าจะเพิ่มคนที่ได้รับสิทธิ์จากเดิม สิบสี่จุดหก ล้านคนเนี่ยเป็น ยี่สิบ ล้านคน

นี่ก็เป็นอีกครั้งที่พูดไว้แล้วทำไม่ได้ตามเป้าและก็สารภาพออกมาผ่านการตั้งงบประมาณ
ประชาชนก็ได้แต่ไปลุ้นเอาดาบหน้าค่ะเพราะบัตรนี้ไม่ได้ให้ถ้วนหน้าด้วย
ต้องผ่านการคัดกรองหลายอย่างจนพิสูจน์แล้วว่าต้องจนจริงถึงจะได้ค่ะ
ดูเรื่องเด็กไปแล้วนะคะท่านประธานเรื่องแรงงานนอกระบบไปแล้ว
มาดูบั้นปลายชีวิตกันต่อค่ะท่านประธานว่ารัฐดูแลยังไง
เรื่องนี้จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะคะ
อีกทั้งรายงานก็เพิ่งผ่านไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นก็คือเรื่องเบี้ยผู้สูงอายุ
นี่ก็เป็นหนึ่งนโยบายหลักหาเสียงของรัฐบาลเช่นกัน
ตรงกันด้วยทั้งสองพักร่วมรัฐบาลนะคะ
แต่พอมองตัวเลขงบประมาณที่ตั้งไว้ในแต่ละปีก็ช่างน่าผิดหวังค่ะ
เพราะหากคิดจากจำนวนผู้สูงอายุที่เรามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลจะตั้งงบประมาณตามนโยบายที่หาเสียงไว้จริงๆเนี่ย
จะต้องใช้งบอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อย ล้านบาท
แต่ไม่ว่าจะในปีหกสามปีหกสี่หรือหกห้านะคะจนมาถึงงบประมาณปีหกหกเนี่ย
ก็ยังตั้งไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย
ทั้งๆที่เรามีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นทุกวัน ปี หกหก นี้ตั้งอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท
งบประมาณแบบนี้ยังไงก็ไม่ตรงตามที่หาเสียงไว้อยู่ดีค่ะ
หาเสียงไว้ที่ หนึ่งพัน ทั่วหน้า แต่พอจะให้จริงๆกับกระมิดกระเมียนให้เพิ่มคนละ ร้อยห้าสิบ สองร้อย ตามลำดับอายุแค่เพียง หก เดือน
ส่วนพรบบำนานทั้งของภาคประชาชนและของภาคการเมือง
ทั้งห้าฉบับที่พอจะเป็นความหวังของผู้สูงอายุก็กลับถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปทั้งหมด
ถึงแม้จะเหลือหนึ่งฉบับจากกรรมาธิการที่ตอนนี้ก็อยู่ในมือผู้ของนายกรัฐมนตรีเช่นกันนะคะ
ยังไงก็ต้องช่วยกันจับตามองว่าครั้งนี้จะรับรองหรือไม่
หรือจะมองไม่เห็นหัวคนเท่าคนแก่ทั้งไม่ทำตามนโยบายและไม่รับรองพรบนี้อีก

แล้วจะไม่ให้พูดเรื่องนี้บ่อยได้ยังไงคะ

สิ่งที่ฉันพร่ำพูดมาตลอดทุกครั้ง

ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าการกระตุ้นเตือน
ให้รัฐบาลทำตามนโยบายที่หาเสียง

หรือท่านจะปฏิเสธค่ะว่าที่ประชาชนเลือกท่านเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่เพราะอยากเห็นท่านทำตามนโยบายเหล่านี้

แต่พอเข้ามาแล้วก็เป็นแค่การโฆษณาเท่านั้น

สิ่งที่ฉันอภิปรายนโยบายท่านมาตั้งแต่ต้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเรื่องแรงงานนอกระบบ

ไกลได้เป็นรัฐบาลมันไม่ใช่แค่การโฆษณาแน่นอนค่ะ

อนาถาให้เป็นสวัสดิการทั่วหน้า
โดยเริ่มตั้งแต่เด็กศูนย์ถึงหกขวบนะคะ

แล้วเรายังคิดไปถึงเงินอุดหนุนเยาวชนอีกด้วยนะคะ

ให้คนมาเข้าระบบด้วยความสมัครใจ
และแน่นอนค่ะว่าบอร์ดประกันสังคม

จะต้องทำให้ได้ภายในสี่ปีที่เป็นรัฐบาลค่ะ

หากเรามีอำนาจและงบประมาณในมือ เพราะเพื่อนสส.
ของดิฉันหลายคนจะอภิปรายให้ท่านประธานได้ฟังว่ามีงบประมาณส่วนไหนที่ควรจะต้องตัดออกบ้าง
การมีสวัสดิการที่เป็นสิทธิ์แบบนี้ถึงจะเป็นตะข่ายรองรับ

ไม่ต้องคอยห่วงหน้าพวงหลังว่าเงินเดือนที่เหลือ
หลังจากหักส่งให้ลูกให้พ่อให้แม่เนี่ย
แล้วจะมีชีวิตอยู่อย่างไรให้ถึงสิ้นเดือนแบบไม่ต้องกู้เงิน
ให้คนสูงอายุได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข
ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นภาระของลูกหลานหรือเปล่า
การจัดงบประมาณแบบนี้ค่ะถึงจะเป็นงบประมาณแห่งความหวัง
ที่ประชาชนสามารถมีแรงฮึดสู้ในการใช้ชีวิตต่อไปได้
และหากรัฐบาลชุดนี้ทำไม่ได้ก็ควรพิจารณาตัวเองได้แล้วค่ะ
ให้คนใหม่ใหม่เข้ามาทำแทนเพราะอีกไม่นานรัฐบาลประยุทธ์
กำลังจะออกไปและก้าวไกลกำลังจะเข้ามา
และถ้าเราทำให้ท่านเห็นว่างบประมาณที่เข้ากันเนี่ย
แต่เปลี่ยนชุดบริหารแล้วเนี่ยมีความหวังขึ้นมากแค่ไหน
ไลด์สุดท้ายค่ะท่านประธาน ดิฉันก็อุตส่าห์ไปค้นหาเว็บไซต์ต่างๆมา
ลืมเรื่องเหล่านี้นะคะดิฉันมีของมาเตือนความจำค่ะ

ที่เคยติดไปทั่วทุกพื้นที่นะคะในการหาเสียง

ตามพื้นที่ถ้ายังพอจำได้นะคะดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
พวกท่านอย่าได้เอาเรื่องเหล่านี้ไปหลอกลวงประชาชนในการหาเสียงครั้งหน้าอีก
ดังที่ท่านรัฐมนตรีสุชาติเคยพูดไว้นะคะว่าเลือกมาแล้ว
ก็ทำตามที่หาเสียงไว้ เพราะคนเราคำพูดเป็นนาย
หาเสียงอะไรไว้ต้องทำให้ได้ ทำไม่ได้เลือกตั้งครั้งหน้า
ประชาชนจะลงโทษ ดังนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ก็ขอให้ประชาชนลงโทษอย่างหนักไปเลยค่ะขอบคุณค่ะท่านประธาน